มีอีกเหตุการณ์นะครับนี่เป็นผู้ชายคนหนึ่งครับขับรถเก๋งมาแล้วก็ปาดหน้ารถตู้นะครับหลังจากนั้นลงมาจากรถครับใช้อาวุธปืนในการข่มขู่ล่าสุดขอโทษแล้วแล้วก็บอกด้วยว่าที่เอาออกมาเป็นมือถือนะฮะไม่ใช่ปืนนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพครับมีกล้องหน้ารถจับภาพนะฮะผู้ก่อเหตุครับนี่รถเก๋งคั

ว่าที่เห็นในมือเป็นอาวุธปืนแต่ไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้แจ้งความไว้แล้วล่าสุดครับคุณผู้ชมมีรายงานว่าชายคนก่อเหตุเนี่ยนะครับ
เดินทางเข้าพบตำรวจสภแม่ริมครับเอากระเช้าของขวัญมาด้วยนะฮะ
แต่ว่าไม่เจอฝ่ายคนขับรถตู้ครับเจ้าตัวบอกว่าขอโทษทีจริง
เพราะว่าอารมณ์ร้อนตอนนั้นครับเพิ่งทะเลาะกับแฟนนะครับ
แล้วก็มาโดนรถตู้เนี่ยบีบแตร่ใส่ครับโมโหยืนยันนะครับ
บอกว่าที่ถือออกมาไม่ใช่ปืนนะครับเป็นโทรศัพท์มือถือครับ
แต่ว่าทางคดีแน่นอนนะครับต้องมีการตรวจสอบ
ถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธปืนหรือว่าสิ่งเทียมอาวุธปืน
ก็จะถูกดำเนินคดีนะครับในข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ แล้วก็ยังมีความผิดอื่นๆด้วยนะฮะ
ตอนนี้อยู่ในการพิจารณาของทางตำรวจมีภาพให้ดูอีกมุมหนึ่ง นะครับ ค่ะ